ไปดูเรื่องสุดสัปดาห์นี้กันก่อนดีกว่านะคะ
ว่าเผื่อบางคนนะคะยังไม่มีแพลนที่จะไปท่องเที่ยวที่ไหน
ดิฉันขอแนะนำเป็นเรื่องหนังที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ
เป็นภาพยนตร์แอคชั่นค่ะอาชญากรรมภาคต่อนะคะ
ทีมพิฆาตทะลุแดนเดือดสองค่ะ
ที่รวมเอาเหล่านักแสดงฝีมือดีจากฝั่งฮอลลีวูดมาปะทะฝีมือกันแบบจัดเต็มนะคะ
ส่วนใครที่คิดถึงผลงานของหนุ่มบิ๊กทองภูมิเจ้าตัวบอกว่าช่วงนี้กำลังถ่ายละครอยู่นะ
แต่ว่าใจลึกแล้วอยากจะทำงานพิธีกรเหมือนกันนะคะ
เขามาช่วยโปรโมทเรื่องนี้ค่ะเอาไปฟังบิ๊กกันหน่อยค่ะ ทำนะตอนนี้นะที่รู้สึกคืออยากทำรายการอีกสักรายการหนึ่งรายการธรรมชาติรายการอาหารอะไรเงี้ยแล้วก็นี่คือที่ที่ที่รู้สึกว่าอยากจะทำนะแล้วก็เดี๋ยวผมรู้สึกว่าโตขึ้นเราอาจจะได้ทำอะไรที่เป็นตัวเอง

เป็นตัวเลือกให้กับคุณผู้ชมในช่วงสุดสัปดาห์นี้ค่ะ
เทศกาลสินค้าและอาหารจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ

ว่าจะเป็นณเดชนคุกิมิยะยายาอุรัสยาค่ะ

มาร่วมสร้างสีสันค่ะงานจะจัดขึ้นตั้งแต่วันศุกร์ที่
มิถุนายนนี้ยาวไปจนถึงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมค่ะ ที่ Royal Paragon Hall นะศูนย์การค้าสยามพารากอนนั่นเองค่ะ ไปต่อกันอีกนะคะที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือละครเวทีค่ะ เรื่องนี้ไม่ควรพลาดเหมือนกันนะคะ

เป็นละครเวทีเรื่องล่าสุดจากคณะสถาปัตจุฬาค่ะ
โดยปีนี้เป็นการแสดงละครเรื่องอนาตเซียค่ะ
เป็นหญิงสาวกำพร้าความจำเสื่อมที่
ความปรารถนาจะค้นหาตัวตนของตัวเองในอดีต
เริ่มเปิดม่านการแสดงในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้
ที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะคะ
รับรองว่าคุณผู้ชมจะได้อรรถรสอย่างเต็มที่แน่นอนค่ะ